เจ้าของฉายาเอลวิสเมืองไทย
กับจิ๊บวสุแสงสิงแก้ว
หรือที่รู้จักในนามจิ๊บรอดอ
ที่จะมาร่วมพูดคุยทำความรู้จัก
และเผยเรื่องราวความรักรสแซ่บ
โอ๊ย จะแซ่บขนาดไหน

ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเรานะคะพี่จิ๊บวสุแสงสิงแก้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

หน้าเหมือนเดิมดูดิทำไมแบบสตาร์ฟไว้อะงงอะ
ต้องขอบพระคุณไฟในสตูครับว่าจัดจัดได้สวยสวยทั้งพิธีกรทั้งสองท่านเลย

เคยเจอตั้งแต่พี่จิ๊บแบบว่าหนุ่มอะไรอย่างนี้เลยไหม
แต่ตอนหนุ่มแรกตอนนั้นคือเคยดูตลอดเลยไงตอนนั้นยังเด็กไง
แล้วนอกจากอันนั้นทำไมรู้ไหมในนามของเขาอันนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก

พี่กาวเขาพูดจิ๊บรอดออยู่ได้แล้วบอกทำไมพี่เขาต้องไปเกณฑ์รอดอหรืออะไร ก็

รอดอเด็กไทยพบเกียรติเออ

เราแต่งตัวเก๋

ทำการบ้านมาเป๊ะนี่ร้องราวกับว่ามีชาร์จบอร์ดขึ้นอยู่หลังกล้อง

ครับ หนูเกิด เธอเกิดเหรอ เธอเกิดแล้วเหรอตอนนั้นอะ

แหมแม่นั้นนะจับยัดกี่เท่ายัดปากนะ

ไอซ์เกิดด้วยเพลงนี้ออกสู่ตลาดด้วย

แต่หายหน้าหายตาไปนานเหมือนกันเลย ครับ
ตอนนี้ได้กลับหวนกลับมาแล้ว

อยากถามเคล็ดลับเลยเนาะแบบ

ครับก็เนี่ยนั่งใกล้คนหน้าตาดีอย่างนี้

ไม่ใช่แล้วตอนนี้กลับมารวมตัวกันเป็นวงด้วย

ครับ ช่วงที่ ช่วงที่ หายไปนั้นก็ไปไปทำงานอยู่ในภาคส่วนอื่นนะฮะ แล้วเป็นยังไงบ้าง feedback
ที่เราตามที่เราเรียนมาที่กระทรวงต่างประเทศ ยี่สิบ กว่าปีนะฮะ
ตอนนี้กลับมาก็มารวม เรียนเกี่ยวกับรัฐศาสตร์การทูตใช่ไหมคะ ใช่ครับ
พอถึงจุดหนึ่งกลับมาปั๊บเรามาเจอกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ย ค่ะ
มันก็อยู่ในวัยที่น่าจะเลยการแข่งขันการมีค่ายการอะไรไปหมดแล้ว

แล้วก็มีทัวร์คอนเสิร์ตกันทั่วประเทศตลอด สิบสอง เดือน
ไปพบปะแฟนๆก็ได้รับการตอบรับที่ ดีมากๆนะครับ
นี่ต้องขอขอบพระคุณความเมตตาของแฟนเพลงที่ยังระลึกถึงกันอยู่จำกันได้อยู่
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พูดกันมา
นะเรื่องของพี่จิ๊บตั้งแต่เข้าวงการ
แล้วก็เรื่องอัลบั้มบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ
เรามาแบบว่ามีสามรูปภาพบอกเล่าเรื่องของพี่จิ๊บนี่แหละ

นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าหน้าเหมือนเดิม อ๋อ

จริงๆผลงานแรกจริงๆเนี่ยคือถ่ายโฆษณานะครับ
ตอนนั้นผมเล่นกีฬาเล่นเทนนิสให้กับทีมชาติเยาวชน
แล้วก็ไปถ่ายโฆษณาให้กับเครื่องดื่มช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่ง

ทีมงานสร้างหนังผู้กำกับเห็นเนี่ยก็ติดต่อมาเล่น

สิบห้าครับครับ ครับ โอ้หล่อ อะ
โอ้ยเลิศมากเลยเนาะ ต่อไปเป็นยังไง ภาพต่อไปค่ะ
เดี๋ยวดูซิรูปรูปที่สอง โอ้โห
เท่มากอะรูปนี้เสื้อผ้าแฟชั่นทำไมแบบเป๊ะ

ชุดนี้นี่คือมารายการเราโดยปกติเลย
ก็วันนี้บอกว่าให้มา

นี่คือแต่งตัวแล้วสบายใจ
ก็มาในแนวของเอลวิส

ชุดอย่างนี้ ใช่ไหมครับ ผ้าหนาอยู่เหมือนกันนะ ไม่แต่เราว่านะคือพี่จิ๊บเนี่ยเป็นคนแต่งตัวเนี้ยบก็เห็นมาแต่ไหนแต่ไรก็จะเป็นคนเนี้ยบมีมีคนเคยพูดไหมคะ
ก็อาจจะเป็นความคุ้นชินจากไอ้ภาคทำ
งานของเราซึ่งแต่ก่อนเราทำงานภาคราชการใช่ไหมครับ
ก็เลยต้องแบบเนี๊ยบต้องดูดีตลอด
ไม่แต่ถ้าวันสบายสบายที่สุดของพี่จิ๊บ

สบายที่สุดของผมเนี่ยคืออยู่ในสนามกีฬา

แล้วพี่จิมชอบคนแต่งตัวนี้ไหมสำหรับผู้หญิง

แล้วผู้หญิงต้องเป็นแนวไหน

กัน ลักษณะอย่างนั้นสมมุติว่าเราไปประชุมแล้วใส่ชุดว่ายน้ำไป เฮ้ยอะไรก็ไม่ควรตั้งแต่คิดที่จะใส่ตั้งแต่ แรกแล้ว มีรูปที่ สามค่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ยมีรูปไหมมีรูปอีก อะ รูปสุดท้ายมาดูสิคะ ครับ
คุ้นไหมผู้หญิงคนนี้ จ๋า

ถูกใจอะไรยังไงบ้างคะเล่าให้เราฟังนิดนึง ครับก็ได้รู้จัก

ผมว่าถ้าใช้คำว่าสเปคของคนเราเนี่ยพอแต่แต่ละช่วงวัยเนี่ย
ลึกกันเต็มที่ เท่าไหร่เป็นระดับปกติทั่วๆไป ก็เป็นแบบเพื่อน รูปร่าง
ก็คงจะต้องมองในจุดที่ว่ารับความเป็นตัวเองของกันและกันได้
คือไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นฝ่ายไปตัดสินใจเลือกอย่างเดียว
ขอถามนี้ดีกว่า การจีบสาวของพี่จิ๊บสมัยก่อน ตอนที่ยังไม่มียุคโซเชียลอะไรแบบนี้อยากรู้
ครับไอ้วิธีการก็คงจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับ สมัยก่อนก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเขียนจดหมาย

มีครับแล้วส่วนใหญ่ในช่วงอายุที่เราเที่ยวพาเลสได้

แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วย

แต่วันนี้เนี่ยได้พูดคุยรู้จักตัวตนของพี่จิ๊บแค่แบบ

ส่วนที่แบบหลายคนอยากรู้คือแบบ
อะไรจะเป็นแบบเอวิสเมืองไทยได้ขนาด
หัวจะหลดเท้าแล้วก็มีอุปกรณ์
แล้วก็อะไรที่เขาสะสมแบบเยอะมากเลยนะ
คนนี้เขาเป็นแบบว่านักสะสมแบบสุดยอดเลยนะ

คือบางชิ้นเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าพี่เขาจะมีสะสมอยู่อะ

เอาเป็นว่าแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมค่ะ

คุณครับ ตึงตึง
ขอบคุณครับ